ซึ่งที่อ่างทองคุณผู้ชมเกลี้ยงจริงเกลี้ยงอย่างคุณชนะ

ชาวบ้านเขาไปแห่ซื้ออะไรกันแค่ไหนอย่างไร
เป็นจุดหนึ่งนะคะที่นักเสี่ยงโชค
ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการลงทุนเรื่องของตัวเลข
ไปกันเยอะเลยที่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์
ถนนเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองนี่แหละค่ะ
ดูสิแผงแต่ละแผงโอ้โหยิ่งใหญ่จริง
นี่แปดสิบบาทเขาบอกว่าขายแปดสิบบาทเท่านั้น
บางคนไปขอต่อเขาอีกนะ บอกว่า

ไม่เอาไม่ขาย ขายกว่า เกินราคาเดี๋ยวตำรวจจับ โอ้โ ฮ
เออดีมากเป็นตัวอย่างที่ดี
ใช่ขายตามราคาที่กำหนดแปดสิบบาทเท่านั้น
คุณไงต่ออย่างคุณเนี่ยโอ้ยนะดี
แล้วเนี่ยคุณดูดูตัวเลขที่เขาเก่งกันมา
มีอะไรบ้าง สิบสอง วัน สิบสอง สิงหาคมใช่ไหมคะ
ก็เป็นเลขของพระชมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินินาศในรัชกาลที่เก้า
คือเลขสองเลขนี้โหยฮอตฮิตมาก

คือดูแล้วเนี่ยคละกันหมดเลยอะ

คือไม่รู้ว่าจะเอาเลขอะไรดีซื้อเลขอะไรดี
เพราะว่าบางทีก็แบบไม่รู้ซื้อเลขอะไรจะไปซื้อหนึ่งสองละกัน

ก็เรียกว่าเป็นเลขยอดนิยม
สอง หนึ่งแล้วกัน หมดไปนานแล้ว คนก็แห่ซื้อกันไป
ชั่วโมงนี้แหมบางทีไอ้เลขที่มันเก่งกันเอาไว้
มันก็หายเกลี้ยงหมดไวน้องไม่ต้อง
ต้องแล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะมีเลขด่งเลขเด็ดอะไรมาบ้าง